วัสดีครับ S Application และ
เกมนี้ต้องรอถึงครึ่งหลังนาทีที่ยี่สิบสองนะคะ
ก่อนที่ชาคริสโลเพชรัตน์ค่ะจะยิงเจาะเข้าไปนะคะ
เจ้าถิ่นออกนำก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์
แต่ว่าอีกแปดนาทีต่อมาค่ะ
ได้ประตูจาก พงศิริจงตั้งสัจกุลค่ะ

แต่ว่าเกมมาในช่วงนาทีสุดท้ายนะคะ
เพราะว่าจักรพลศรีนาราค่ะโชว์ความเหนือชั้นนะคะ

ส่วนผลการแข่งขันอีกสองคู่เมื่อวานนี้นะคะ
การท่าเรือชนะห้องเย็นท่าข้ามไปแบบเฉียดฉิว ห้า ประตูต่อ สี่
ส่วนมเกษมบัณฑิตค่ะก็แพ้กรมทางหลวงไปสองประตูต่อห้าค่ะ
วันนี้นะคะยังมีการแข่งขันอีกสี่คู่ค่ะ